บอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัว
กลัวต้องหลบตีนต้องหลบตีนต้องหลบตีน
หัวใจมันช้ำ
แต่บอกผัวไม่ได้

โอ้โห ตัวจริงเสียงจริง

ร้องเพลงไปตำส้มตำไป

เว้นจ้าลกมองยินกันน้ำตาลงเมา ลามือไม่สุดเท้า หากเขาบ่คือ

ทำไมเราถึงมาร้องเพลงไป
แล้วก็เต้นไปแล้วก็ตำส้มตำไปแบบนี้
ตอนแรกเห็นร้านกาแฟเขาขาย
เขาแต่ว่าเขาเปิดเพลงลำโพงเท่านี้
ทีนี้ป้าเดี๋ยวมีลำโพงใหญ่ๆสิบแปดดอก
แปดป้าก็เลยมาใส่ก็เลยร้องคาราโอเกะไปเลย

ถ้าสมมุติว่าลำโพงหมดแบตอยากกลับบ้านทันที
คือถ้าแบตหมดไม่แล้ว

เขาก็ไม่ได้ยินเสียงเราเขาก็ไม่มา แล้วก็
อยากกลับบ้านเลย โอ้
แล้วส้มตำร้านป้าแซ่บไหม

แต่ว่าก็หมดทุกวันก็หมดทุกวัน อ่าโอ้โห

ใครมาเขา แต่ว่า ไม่ได้ แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวชื่อมีงอชื่อมีงอชื่อมีงอ ไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวตัวตัวโดน
หัวใจมันสั่น

เพลงจบไปสองรอบป้ายังตำไม่เสร็จ

เสร็จแล้วค่ะ เย้โอ้โหในที่สุดก็ได้กินหลังจากที่ตำไปหนึ่งสัปดาห์
ไม่ถึง สองชั่วโมงพอกันนะแซ่บพอแซ่บกับว่าแซ่บนะ
มันแซ่บแต่มันออกแนวฝาดๆแล้วอะ ใช่ค่ะฝาดๆเปรี้ยว

แต่นี้ชิ้นนี้สวยเบลเลอร์เลยอะเดี๋ยวลองกินหน่อยนะฮะ อืม อืม
แน่นมากเลยอร่อยหมักยังไงเนี่ย
ใส่ทุกอย่างที่อยากใส่
ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีดีแค่ร้องเพลง

จอดประจำอยู่ตรงปิ่นเก้ากาเด้นค่ะ
แล้วก็ของแฟนนะคะจอดอยู่สิบเก้าการ์เด้นจอดอยู่สิบเก้าการ์เด้น

วันนี้ผมและป้าดวงขอลาไปก่อน
สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วครับ
หัวใจมันช้ำแต่บอก